การเดินทางมายังพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อร่วมงานพระเจ้าพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าของประสบกรณิกรไทยนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
เปิดเผยว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
พระราชทานความห่วงใยและส่งกำลังใจมาให้กับประชาชนทุกคน
ที่มาเฝ้ารอในพื้นที่เป็นเวลานาน
แม้ว่าจะมีความยากลำบากหลายด้าน
ทั้งเรื่องแดดเรื่องฝนเรื่องสภาพอากาศหรือว่าสภาพความเป็นอยู่
โดยทรงมีพระราชกระแสรับสั่งมายังรัฐบาล
ให้ดูแลและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทุกคนให้ดีที่สุดครับ
นะทุกคนก็ต้องมารอเป็นเวลานานนะครับ ซึ่งอันนี้รัฐบาลก็คงจะต้องดูแลให้
ที่สุดนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชกระแสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จงห่วงใยประชาชน ก็ขอให้ทุกคนได้ได้ดำเนินการ
ขณะที่ทางกองอำนวยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
หรือกอรพระราชพิธีแถลงถึงการดูแลและรักษาความสงบเรียบร้อย
และการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางเข้าร่วมพระราชพิธี
โดยพลตำรวจรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กล่าวถึงกรณีการเคลียร์พื้นที่รอบจุดคัดกรองเพื่อดูแลความเรียบร้อย
ตรงเรื่องนี้ประชาชนที่ได้ยินข่าวก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าหลายคนก็เดินทางมาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
หลายคนกังวลใจว่าไปจับจองพื้นที่ล่วงหน้าแล้วถ้ามีการเคลียร์พื้นที่
เพื่อจะผ่านจุดคัดกรองตีห้าของวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมเนี่ย
จะต้องยังไงจะต้องไปหาพื้นที่ใหม่หรือเปล่า

ตกลงทางกอรพระราชวิธียืนยันนะครับว่า
ประชาชนที่มารอจับจองพื้นที่แล้วอยู่ด้านนอกอยู่รอบนอกจุดคัดกรอง
ท่านยังสามารถนั่งรออยู่ในจุดเดิมได้
แต่เข้าไปอยู่ในโซนจุดคัดกรองแล้วเนี่ย
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ต้องขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะครับ
โดยจะเคลียร์พื้นที่เฉพาะในบริเวณที่อยู่ในพื้นที่ของมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเท่านั้น
อย่างเช่นที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วก็จะเปิดให้กับประชาชนได้เข้ามา
ในบริเวณพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
พร้อมกันก็คือเวลาห้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
ก็คือเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ เราก็เข้าใจในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่แบบตั้งใจจะมา เพียงแต่ว่าการที่เราจะสร้างความปลอดภัยในบริเวณพื้นที่เนี่ย
ก็ต้องถือว่าเป็นเป็นส่วนสำคัญนะครับ หลักก็คือจะพยายามสร้างความปลอดภัยให้มากที่สุด แต่ว่าในการชี้แจงทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนเนี่ยนั่นก็คือเราก็จะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากที่สุดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะ ได้เข้าใจตรงกันนะครับ ค่ะ
ใช่ค่ะด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ท่านก็ออกมายืนยันนะคะถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วม
ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่องานพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ในส่วนภูมิภาคค่ะคือหลายพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วม
แล้วก็กังวลใจว่าพิธีในแต่ละพื้นที่
เมรุมาตรจำลองนั้นจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่
พลเอกอนุพงศ์ยืนยันว่าสั่งการแล้วให้เตรียมแผนสำรอง

ถ้ามีฝนตกต่อเนื่องติดต่อกัน

ก็จะมีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่จะเดินทางมาร่วมวางดอกไม้จันทร์ด้วยค่ะ
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ยืนยัน
รายนามบุคคลสำคัญจากต่างประเทศ
ที่จะเข้าร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะ
ล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง ประเทศค่ะ
โดยเป็นระดับพระประมุก ประมุก และพระราชวงศ์ ยี่สิบสี่ ประเทศ
และรองประมุกหัวหน้ารัฐบาลและผู้แทนพิเศษ
รวม สิบแปด ประเทศนะคะ อาทิ เจ้าชายอากิชิโนะและพระชายาแห่งญี่ปุ่น

สมเด็จพระราชินีแห่งภูตาล
โซโท ตองกา สมเด็จพระราชินีแห่งเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม
สมเด็จพระราชินีแห่งสวีเดน
มกุฎราชกุมารเดนมาร์ก เจ้าชายแอนดรูดยุคแห่งยอร์ก
ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จากออสเตรเลียและภริยา
ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จากแคนาดา
ส่วนในระดับอาเซียนนะคะก็มีรายงานผู้นำจากเกือบทุกประเทศ
จะเดินทางมาประเทศไทย เช่น สุลต่านแห่งรัฐเประและพระชายา
นายถิ่นจอประธานาธิบดีพม่าและภริยา
สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
นายบุญยังวรจิตประธานประเทศลาวและภริยา
นางฮาลิมายาคอปประธานาธิบดีสิงคโปร์และคู่สมรส
นางเมกาวาตี ซูการโน บุตรีอดีตประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
รวมทั้งผู้แทนจากเนปาล ศรีลังกา บังกลาเทศ ปากีสถาน อินเดีย
และนครรัฐวาติกันที่ตอบรับเข้าร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ขณะที่นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ระบุถึงเรื่องการวางดอกไม้จันทร์ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตามสถานทูตไทยในต่างประเทศว่า
จะดำเนินการพร้อมกันกับที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงในประเทศไทยนะครับ
โดยจะไม่มีประเทศใดดำเนินการก่อนล่วงหน้า
แม้ว่าประเทศนั้นเวลาจะเร็วกว่าประเทศไทยก็ตาม